ความสวยของคุณออมนะคะมาดูกันที่ความสวยหน้าเด็กไม่แพ้กันเลย
คุณผู้ชมค่ะสาวในวงการช่วงนี้แหมใช้ความสวยได้เปลืองกันทุกคนเลยนะฮะ

ชื่อนี้การันตีความสวยความขาวความเซ็กซี่มาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะ
ทริปล่าสุดที่เขาไปทะเลพี่แจ๊คเป็นยังไงล่ะโอ้โหแสบตาออร่าเขามาล่ะ
เจ้าตัวไม่พลาดนะคะถ่ายรูปเซลฟี่อวดหุ่นเฟิร์มนี้นะคะ
มาพร้อมกับชุดว่ายน้ำล่ะเขาก็ไปทะเลเนาะ
ชุดว่ายน้ำสีดำสุดเซ็กซี่ค่ะตัดกับผิวขาวของวุ้นเส้นนะคะ
เพื่อนซีก็เข้ามาแซวกันเยอะเหมือนกันนะอย่างเจนนี่เนี่ยเข้ามาคอมเมนต์แซวบอกว่า อื้อหือนะคะ
ฝากสาวนานาเนี่ยอยู่ไกลแต่ก็ไม่พลาดมาคอมเมนต์เหมือนกัน
อยากจะมาแซวบอกว่าขออนุญาตนานายังเออนะคะ
ล่าสุดเนี่ยจัดความเซ็กซี่มาอีกหนึ่งกลุ่มคุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าปล่อยผ่านไม่ได้จริง
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูภาพตามที่ขึ้นบนหน้าจอกันเอาเองนะตอนนี้เลยนะคะ
ซึ่งลูกสาววุ้นเส้นเนี่ยเข้ามาแบบสวยหรูแต่งหน้าเบาใดผมตรง
เน้นไปที่ชุดเปิดหน้าอกหน้าใจแทนคุณผู้ชมนะเห็นแค่นี้นะคะ
แฟนก็แห่เข้ามาคอมเมนต์กันตามระเบียบเลยค่ะส่วนใหญ่ก็พร้อมใจกันคอมเมนต์ชมว่า
สาววุ้นเส้นนะคะไม่ว่าจะมาชุดไหนลุคอะไรก็สวยรสจริงนะคะ
บางคนแอบแซวด้วยบอกว่าความสวยความออร่าที่มันเฉิดฉายออกมาช่วงนี้เป็นพิเศษเลย
เป็นเพราะอะไรรู้ไหมในชีวิตตอนนี้ของสาววุ้นเส้นแฮปปี้ไปทุกเรื่องเลยนะ
ทั้งธุรกิจแล้วก็ความรักใช่ไหมล่ะแหมสวยและชีวิตดีดีเนาะ
ทริปล่าสุดที่เขาไปเที่ยวก็ไปกับหวานใจเขานี่แหละค่ะ
แต่วุ้นบอกให้บอกกันได้แล้วก่อนหน้านี้ก็อาจจะยังแบบติดขัดอยู่นะคะแต่ว่านี่แหละค่ะความสวยนะคะ
ความสวยนะน้องนะ นี่รออยู่อย่างหนึ่งนะพี่แจ๊ค

ก็ขอให้พี่วุ้นเส้นใจอ่อนลงรูปคู่สักทีนะคะ